เนี่ยครับ เกือบ เกือบสองทุ่มนะฮะวันที่สิบกุมภาพันธ์ครับตามเวลาวงจรปิดคือหนึ่งทุ่มสี่สิบเก้านาทีคนเจ็บเป็นผู้หญิงครับกำลังจะข้ามถนนกลับมาฝั่งด้านซ้ายปรากฏว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ก่อเหตุชนเข้าอย่างจังนะจนร่างของผู้หญิงในกระเด็นลอยไปไกลเลยแหละนี่คือซอยน้ำเย็นครับอยู่ที่อำเภอกระทู้ อื้อ ฮือ
แล้วนะครับโชคดีว่านำตัวส่งโรงพยาบาลได้ทันนะเพราะว่าแรงชนเมื่อกี้คือเร็วและแรงมาก
เธอบอกว่ากำลังจะข้ามถนนกลับบ้านปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซค์
น่าจะเป็นของชาวต่างชาตินะครับขี่ซ้อนท้ายกันมาแล้วชนเธออย่างจัง
หายไวๆนะครับคุณมริวัล เราได้คุยกันกับลูกชายของคนเจ็บ ค่ะ
ชื่อว่าคุณคมสรรเขาบอกว่าแม่เนี่ยข้ามถนนไปซื้อกับข้าว
ไปซื้อหมูปิ้ง และกำลังจะข้ามกลับเพื่อจะเดินกลับเข้าบ้าน
แล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุนี้ซะก่อน ที่สำคัญคือคนที่ชนแม่ผม
เขาไม่หยุดช่วยเลยฮะ ชนเสร็จแล้วขี่หลบหนี
พลเมืองดีพยายามไล่กวดไล่ตามแต่ก็ไม่ทัน

ชนเขาอย่างจังต้องมานอนนิ่งอยู่บนเตียงแบบนี้แล้วก็
ไปหมดเลย แสดงความรับผิดชอบหน่อยนะครับ ติดต่อประสานงานกับตำรวจในพื้นที่ได้เลยนะ อ้าวขอให้คนเจ็บหายไปไวด้วยนะครับ ค่ะ มาต่อกันที่